การประชุมของสบคคณะใหญ่วันนี้
ซึ่งนายยกรัฐมนตรีเข้าประชุมแล้วนะฮะ
แล้วก็เมื่อเช้านายกรัฐมนตรีได้พูดถึงการที่จะ
นำข้อมูลต่างระยะเวลาผ่านมาสามเดือนแล้ว
เอาไปพิจารณากันในที่ประชุมก็แน่นอนแล้วครับ
เป็นเรื่องของการคลายล็อกปลดล็อกหรือว่าผ่อนปลนในเฟสที่สองนะครับ
แต่ทีนี้ก็ยังมีความกังวลบอกว่าเรื่องของการผ่อนปลนต่าง
อันนี้ติดตามการวิเคราะห์ได้จาก
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยได้เลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งครับท่าน ผู้ชมครับ ค่ะ
แน่นอนครับทิศทางข่าวก็ไปจ่อชูที่ว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย
การจะคลายล็อกให้คนได้มีกิจกรรมกิจการได้ทำมาหากิน

ประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เรียกว่า

ขณะนี้เขากำลังประชุมกันอยู่
ว่าสุดท้ายการคลายล็อกเนี่ย

ที่พูดกันมากก็คือ
เรื่องห้างสรรพสินค้าครับ
เพราะว่าความหมายของห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวนี้

ห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวนี้คือ
ที่รวมของกิจกรรม

ร้านอาหารดังๆเดี๋ยวนี้แต่ก่อนอยู่ข้างนอก

ตอนหลังร้านอาหารดัง

ไปห้างหาอาหารกินกันที่นั่น

ขายของสมมุติมีสี่ชั้น

เป็นร้านอาหารเสียสองชั้นสามชั้น
เหลือที่ขายของชั้นเดียว

คนไปห้างไปกินอาหาร

ช้อปปิ้งนั่นซื้อของออนไลน์

เดี๋ยวนี้ใครที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์
ก็ทำไปแต่ว่าถ้าจะไปธนาคาร

สาขาธนาคารที่อยู่ข้างนอกห้าง

ปิดไปทีละแห่งทีละแห่ง
โรงหนังแต่ก่อนอยู่นอกห้าง

โรงเรียนสอนดนตรีโรงเรียนกวดวิชา

ฉะนั้น ห้าง
จึงเป็นที่รวมของทุกกิจกรรม

เขาถึงจับจ้องไปที่ห้างก่อนว่า

พอเปิดขึ้นมาแล้วจะทำยังไง

แล้วเจอปัญหาขึ้นมาอีก

ฉะนั้น ห้างซึ่ง

ผมว่าบางคนเนี่ยบางวันเนี่ย

เขาโฆษณากันโครมโครมคนก็ไปกันเยอะ

วันก่อนผมก็เอาภาพคลิปมา

คสบายใจว่า เนี่ยได้เห็น
ภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยจะได้สบายใจว่า
เขาระมัดระวังกันอย่างเต็มที่

อีกหน่อยเขาปิดห้างคุณก็ไม่มีที่ไปอีก
นายกถึงบอกไง ช่วงนี้เป็นช่วงของการดูพฤติกรรม
ดูความประพฤติ เปิดได้ก็ปิดได้
แปลว่าถ้าเปิดแล้วยังไม่ทำตามกฎเกณฑ์กติกา
เขาก็ปิดใหม่ ห้างทั้งหลายเดี๋ยวนี้เนี่ย

ผู้จัดการห้างคนในห้างหลายคนก็มาบอกผมว่า
ห้างเนี่ยจะกลายเป็นที่ปลอดภัยที่สุดด้วยซ้ำไป
คุณไปที่อื่นคุณไม่ได้รับการดูแลอย่างเข้มงวด
เหมือนกับไปที่ห้าง ฉะนั้นเขาถึงบอกว่า
ห้างนี่แหละต่อไปนี้จะเป็นที่ปลอดภัยที่สุด
สำหรับคนที่กลัวจะมีการแพร่เชื้อโควิด
ขอเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ย ให้คนไปห้างช่วยกันให้ความร่วมมือ
อันนี้ก็เข้าใจว่าหลังจากวันนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ประกาศออกมาว่าห้างที่ก็เปิดได้
ก็จะเป็นการคลี่คลายทำให้คนค้าขายได้มีที่ทำมาหากิน
ลูกจ้างจะได้ทำงานอันนี้ก็ ก็จะต้องให้ความร่วมมือกัน
ทีนี้ ประเด็นเรื่อง
ประเด็นเรื่องของการไอ้ชุดตรวจเนี่ยเมื่อวานไปนั่งกินร้านก๋วยเตี๋ยว
อยู่ๆก็มีชุดตรวจ เป็นชุดมากันห้าหกคนนะมาจากกระทรวงสาธารณสุขก็มีมาจากกทมก็ดีมาจากตำรวจก็มี
เออมาถึงปั๊บเขา เขาเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาไปดูว่า นั่งกันยังไง เออ
ถ้านั่งกันตามที่กำหนดไม่ติดกันอยู่เกินไปเนี่ยเขาก็ผ่าน ทีมสาธารณสุขเข้าไปตรงที่เขาลวกก๋วยเตี๋ยวไปดูที่ว่าคุณรักษาความสะอาดมากน้อยแค่ไหนยังไง
อันนี้เขามีทีมตรวจทุกวันนะครับ ทีมตรวจนี้แหละเขาจะรายงานไปชุดย่อยชุดใหญ่ แล้วบอกว่าร้านนี้ ปฏิบัติตามกติกา
ร้านนี้ไม่ปฏิบัติตามกิจกติการ้านที่ไม่ปฏิบัติตามกติกาก็ระวัง เขาก็บอกว่าไม่ให้เปิดอันนี้ก็ต้องระวัง
เราก็ทั้งหลายก็ต้องคุ้นชินกับบรรยากาศอย่างนี้ ฉะนั้น มีเรื่องที่วันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหม่ที่จะเอามาขีดเส้นใต้เล่าให้ฟัง
ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เมื่อเช้า
สบค ชวนร้านค้า โหลดแอป กันโควิด
เป็นการการโควิดการที่จะเผยแพร่รอบสองเนี่ยหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย ขอขยายความนิดหนึ่งเถอะ
คุณหมอทวีสินเนี่ยท่านอธิบายว่าการสร้างแพลตฟอร์มเพื่อนำมาช่วยจากเดิมที่มีการลงทะเบียนของลูกค้า
ขออภัยครับที่จะเข้ามาร้านค้า แต่เดิมเนี่ยจดชื่อนามสกุลลงสมุด บ้านเลขที่อยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์ที่ไหน
เผื่อว่ามีคนมาที่ร้านนี้ แล้วติดเชื้อโควิดเขาจะได้ตามตัว คนที่มาที่ร้านนี้ทั้งหมดว่าอยู่กันที่ไหน
เอาตามตัวมาเพื่อจะไปเข้าตรวจ ทีนี้ พอต่อไปนี้ ก็จะมีแฟลตแพลตฟอร์มชื่อ
นายกตั้งเองนะชื่อไทยชนะ หน้าที่ของผู้ประกอบการทำยังไงครับหน้าที่ผู้ประกอบการคือลงทะเบียนผ่านดิจิตอล แล้วก็เปิดออนไลน์
มีชื่ออยู่ในแพลตฟอร์มเพื่อให้มี คิว อาร์ Code ของร้าน แล้วยังไงต่อแล้วก็นำมาติดตั้งไว้ที่บริเวณหน้าร้านของตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นร้านทำผมร้านตัดขนหมาร้านอะไรก็ตามเถอะ อะทีนี้
ขณะที่กำลังจะออกจากร้านก็สามารถทำให้ทุกคนรับรู้ได้ว่า ขณะนี้ ในร้านที่ว่านี้ มีคนอยู่เท่าไหร่ ถ้าคนยังมาก
ที่นั่งไม่พอเข้าไปไม่ได้
รอคนออกจากร้านแล้วเนี่ย
เขาก็จะบอกข้อมูลเข้าในมือถือว่าตอนนี้มาได้แล้ว
คนน้อยแล้วมีที่นั่งแล้ว
ทีนี้ คำอธิบายเพิ่มเติม
จากนายแพทย์พลวัตวิทูลกลชิต
ซึ่งจะทำหน้าที่จัดการดูแลเรื่องมาตรการห้าข้อของสคบ.

ผู้ประกอบการหรือร้านค้า
จะต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์

แล้วก็ลงทะเบียนข้อมูลไปยังกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ประชาชนจะทราบปริมาณความหนาแน่นของผู้ใช้บริการในร้านนั้นๆ
และก็สามารถตัดสินใจว่า
เราจะใช้บริการหรือไปร้านอื่น
ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยจะถูกส่งไปที่กรมควบคุมโรค
เพื่อสามารถติดตามตัวผู้ใช้บริการที่ไปในร้านที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
อย่างที่บอกว่าถ้าไปเจอว่าคนไปร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ แล้วก็ติดเชื้อ
คนที่ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ในช่วงระยะเวลานั้น
จะมีอยู่ในแอปนี้หมดเลยตามตัวได้หมดเลย
แล้วท่านผู้ตรวจก็บอกว่าไม่ต้องห่วงข้อมูลทุกอย่างเป็นความลับหมด
ไม่มีความซับซ้อนยุ่งยากอะไรเลยในการใช้งาน
ระบบจะกำหนดให้ประชาชนตรวจสอบผู้ประกอบการว่า
ท่านได้ปฏิบัติตามมาตรการห้าข้อของสคบหรือไม่
นี่เห็นไหมฮะนี่เป็นการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์
แล้วต่อไปนี้ ลักษณะแบบนี้จะกลายเป็นเรื่องคุ้นชินของสังคมไทย
เพราะว่ามันสามารถที่จะ ตรวจสอบอะไรต่ออะไรได้เยอะ
เราก็ต้องปรับตัวตามเทคโนโลยีเพราะว่า มันจะได้สะดวกกันทุกฝ่าย
ทีนี้มาถึงจุด ที่ผมคิดว่าเป็นจุดล่อแหลม เรื่องการเยียวยา
หัวข่าวที่ วันนี้อ่านแล้วงงๆหน่อยก็คือ
ข้าราชการจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพัน คนได้เฮเพราะได้รับเยียวยาด้วย
ข่าวนี้มาจากการแถลงของปลัดกระทรวง เกษตรอนันต์สุวรรณรัตน์
ท่านบอกว่า ข้าราชการบางส่วนที่ทำเกษตรกรด้วยเนี่ย
แล้วไปลงทะเบียนเป็นเกษตรกร
ฉะนั้น ข้อมูลมันจะขึ้นเป็นอัตโนมัติเลย
ว่าท่านเป็นเกษตรกรและได้รับการเยียวยา ห้าพัน บาทด้วย

และคำสั่งของคอรมอก็ไม่ได้ห้าม
ซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่า คำสั่งคอรมอเนี่ย

ข้าราชการข้าราชการรัฐวิสาหกิจข้าราชการบำนาญตำรวจทหาร
ไม่สามารถรับเงินเยียวยาด้วย ได้เพราะท่านไม่ได้รับผลกระทบ
แต่ว่าพอกระทรวงเกษตรแถลงออกมาอย่างนี้
บอกว่าเมื่อครม.ไม่มีคำสั่งห้าม
ข้าราชการส่วนหนึ่งที่ไปทำเกษตรอยู่
ก็มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาด้วย
เพราะ ผลกระทบจากการทำเกษตรทำให้เขาเดือดร้อน
อันนี้จะยุ่งแล้ววันนี้ เรื่องนี้ก็คงจะคุยกัน
เพื่อจะให้คอรมอเพื่อจะให้ผู้เกี่ยวข้อง
ตัดสินใจ ว่าตกลง ข้าราชการที่ไปทำงาน
ไปทำเกษตรด้วยจะได้ไหมเรื่องนี้ล่อแหลมครับ
น อะปลูกสวนมะม่วง แล้ววันหนึ่งพอโควิดมา มะม่วงขายได้ราคาตกหรือขายขายได้น้อยเพราะว่าต่างชาติ
ไม่มีคำสั่งซื้อ ก็ทำให้ท่านเดือดร้อน
จากการจากการไปทำสวนมะม่วง
พอท่านเดือดร้อน ท่านก็ควรจะได้รับการเยียวยา
เพื่อไปชดเชยการขาดทุน

ว่าที่ท่านเป็นข้าราชการเนี่ย
ส่วนหนึ่งท่านไปลงทุน ทำการเกษตรจริง
ฉะนั้นเมื่อเดือดร้อนก็ควรจะได้รับการเยียวยา
แต่อีกมุมหนึ่ง ถ้าไม่เป็นอย่างนี้
ท่านเป็นข้าราชการกินเงินเดือนอยู่แล้ว
รับเงินภาษีประชาชนเต็มๆอยู่แล้ว
แล้วได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทด้วย
แล้วบ้านข้างของข้าราชการที่เขาลำบาก
เขายากจนเขาเดือดร้อน
เขาไม่ได้รับเงินเขาจะคิดยังไง
อย่าลืมนะครับว่าสังคมข้าราชการในต่างจังหวัด
ต่างอำเภอในตำบลในหมู่บ้านเนี่ย
ข้าราชการเนี่ย มีสถานะที่โดดเด่นดีกว่า
คนในพื้นที่ทุกคนอยู่แล้วส่วนใหญ่นะ
ฉะนั้นถ้ามีข่าวมาว่าอ๋อเป็นข้าราชการ
เป็นครูเป็นทหารเป็นตำรวจ
แล้วได้ในเงินเพื่อการเกษตร
เกษตรกรได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทด้วยเนี่ย
ให้ถามความรู้สึกที่ว่าคนเขาจะคิดยังไง

เรื่องนี้รัฐบาลต้องคิดให้ดี

ข้าราชการได้รับเงินเยียวยา

ที่เขาไปร้องอยู่ที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย
ที่เขาไปงอกระจองงอแงกันอยู่ว่า
เขาลำบากเขาไม่มีอะไรจะกิน

แล้วค่าราชการที่กินเงินเดือนภาษีเขา
เต็มๆได้รับเยียวยา ห้าพัน บาทด้วย
โดยมาในคราบของเกษตรกร

ก็ติ่งไว้แค่นี้คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ติดตามจริงฮะสำหรับเรื่อง นี้ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ ค่ะ